ส่วนกรณีที่แอร์โฮสเตรดของสายการบินไทยแอร์เอเชีย

ผู้บริหารกลุ่มสายการบินแอร์เอเชียนะคะ

บอกว่าไม่ได้บังคับพนักงานให้ก้มกราบผู้โดยสาร
แต่ว่าเป็นความสมัครใจของพนักงานเอง
แล้วก็เตรียมที่จะปรับระเบียบการดูแลผู้โดยสารบนเครื่อง
เพื่อลดการปะทะที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย
ผู้บริหารกลุ่มสายการบินแอร์เอเชีย และก็ไทยแอร์เอเชีย
ชี้แจงกรณีข้อพิพาทระหว่างผู้โดยสาร
กับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินหรือว่าแอร์โฮสเตส
เมื่อวันที่สองกันยายนที่ผ่านมายืนยันว่าทางสายการบิน
ไม่ได้บังคับให้พนักงานกระผู้โดยสาร
แต่เป็นความเต็มใจของพนักงานเอง
เพราะว่าได้มีการหารือร่วมกันแล้วว่าจะขอโทษผู้โดยสาร

เรื่องทั้งหมดเนี่ยผมขอยืนยันว่าบริษัทมิได้มี นะครับคำสั่งให้มีการกราบขอโทษแต่อย่างใดนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะว่าอยู่ในห้อง กับผู้โดยสาร
แล้วพนักงานเองมีความเสียสละและอยากให้เหตุการณ์จบ
ก็เลยทำการกราบขออภัยผู้โดยสาร
ซึ่งทางผู้โดยสารเองเนี่ยก็ได้รับความพึงพอใจแล้ว
เพื่อลดการปะทะระหว่างพนักงานต้อนรับกับผู้โดยสาร
โดยจะให้ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์เป็นผู้ดูแลทุกกรณีที่เกิดขึ้น
และจะให้ทางคณะกรรมการเข้ามาร่วมพิจารณาการตัดสินความผิดทุกครั้ง
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับพนักงานในองค์กรมากที่สุด
ยืนยันว่าจะให้ความสำคัญต่อพนักงานเป็นอันดับหนึ่งก่อนความสำคัญของลูกค้า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพนักงานมีเหตุผลที่ต้องทำเพื่อ
รักษาภาพลักษณ์ของสายการบิน
ส่วนในวันพรุ่งนี้ผู้บริหารกลุ่มสายการบินแอร์เอเชีย
ก็จะเดินทางไปกราบขออภัยพ่อแม่ของแอร์โฮสเตจคนดังกล่าว

ส่วนผู้โดยสารที่เป็นคู่กรณีทางสายการบินก็ไม่ได้มีการออกมาตรการห้ามขึ้นเครื่อง
โดยเมื่อวานนี้นะคะผู้โดยสารคนดังกล่าวได้กลับมาใช้บริการสายการบินแล้ว
และถ้าพนักงานต้องการฟ้องร้องดำเนินคดีในข้อพิพาทที่เกิดขึ้น
ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันทางบริษัทจะไม่ขัดขวางค่ะ